กระทรวงพาณิชย์ติดดาวร้านอาหารที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการ จากร้านอาหารหนูนิดพาชิม ยกระดับเป็นร้านหนูนิดติดดาว เพื่อการันตีว่าเป็นร้านที่อร่อย คุณภาพดี สะอาดประหยัดในราคาไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อจาน
หนูนิดติดดาวนั้นก็แปลว่าอร่อยด้วย เหมือนตราอันหนึ่งที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้เข้าไปพิจารณาจากร้านหนูนิดชวนชิมทั่วๆไปแล้ว ว่าร้านไหนอร่อย
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ เพราะว่าร้านอาหารถ้าหากว่าอร่อยด้วยถูกด้วย นะฮะสุขสุขลักษณะด้วยนะครับรวมทั้งมีความสามารถในการพัฒนามาตรฐานตัวเองด้วยเนี่ยร้านนี้ก็จะกลายเป็นร้านต้นแบบ ให้กับหนูนิดชวนชิม ที่ได้รับไปแล้วพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ
ระยะแรกเริ่มติดดาวแล้ว สามร้อยแปดสิบเจ็ด ร้าน เป็นกรุงเทพ เจ็ดสิบ ร้าน และภูมิภาค สามร้อยสิบเจ็ด ร้าน และตั้งเป้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะสามารถติดดาวได้เกิน ห้าร้อย ร้าน โดยเน้นคุณภาพเป็นหลัก
พร้อมจะนำร้านที่ได้รับการติดดาวมาใส่ลงในแอปพลิเคชัน ไลน์แพงของถูก เพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ร้านต่างๆด้วย
การผลักดันร้านหนูนิดถือเป็นการขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลในการช่วยบรรเทาปัญหาค่าครองชีพให้กับประชาชน โดยเฉพาะการสร้างทางเลือกให้ประชาชนสามารถเข้าถึงอาหารปรุงสำเร็จในราคาประหยัด
และในระยะต่อไปจะพัฒนาจากหนูนิดติดดาวเป็นหนูนิด สี่จุดศูนย์
เช่นบริการเดลิเวอรี่ส่งอาหารร้านหนูนิดถึงมือประชาชน